มันก็สืบเนื่องมาจากความหึงหวง

ก็พยายามแย่งโทรศัพท์มาตรวจสอบ

เตะเข้าไป

เอาอะไรแย่งคะมือหรือเท้า ก็นั่นแหละ

แฟนสาวของเขาเนี่ยล้มปุ๊บ

กู้ภัยมาถึงเนี่ยพยายามปั๊มหัวใจ
พยายามช่วยแบบเต็มที่แล้วนะฮะ

เธอเสียชีวิตนะฮะอืม

ผู้ที่เสียชีวิตชื่ออ้อมนะฮะนางสาวไพรินทองประดิษฐ์อายุยี่สิบสามปี น้องอ้อมนี่

บอกพลั้งมือคำว่าพลั้งมือก็คงจะไม่กี่ทีนะคะ

ชายโครงซ้ายเขียวช้ำใบหน้า

ตาสองข้างก็เขียวช้ำ โอ้โห

กลางแบบกลางเลยอะดูสิ โอ้โห คือ

แต่ว่านี่คือสิ่งที่ตำรวจเขาบอกว่า

อยู่ที่หน้าห้องพักนะครับท่านผู้ชมครับ

เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจไม่เป็นผลนะครับเพราะว่า อ้อมนี่มือเท้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้ว
ตัวเริ่มเย็นสุดท้ายเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมา
จากหน้าห้องนำขึ้นรถกู้ชีพกู้ภัย พยายามปั๊มตลอดนะครับ แต่ไม่เป็นผลนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับชื่อนายเสถียร อำศรีรำ หรือว่าหนึ่ง
นี่ฮะอายุยี่สิบแปดปี ก็รอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุ
เขายอมรับว่าเขาเป็นคนทำร้ายอ้อมแฟนสาวของเขาจริง สืบเนื่องมาจากปัญหาเรื่องชู้สาว
ชีวิตด้วยเธอไม่สามารถไปชี้แจงได้แล้วในหนึ่งเนี่ยอ้างว่ามีปัญหา
เรื่องชู้สาวกับอ้อมนะเนื่องจากอ้อมเนี่ยแอบไปมีผู้ชายคนอื่น
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้พยายามคุยพยายามเคลียร์
แต่กลายเป็นว่ามีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ด้วยความโมโหเขาบอกเขาตบแฟนสาวไปทีเดียว

ถามว่าอ้าวแล้วรอยเจาะที่หน้าผากอะ
หนึ่งอ้างว่าอ้อมเนี่ยพอเขาตบไปเนี่ยศีรษะเนี่ยไปฟาดกระแทกกับพื้น

พอเห็นอ้อมฟุบอยู่กับพื้น
หนึ่งบอกผมก็ไปเตะที่ชายโครงอีกทีนึง
แล้วอ้อมก็หมดสติไป
เห็นแบบนั้นผมก็รีบไปบอกเพื่อนบ้านแถวนั้น
ให้มาช่วยให้แจ้งกู้ภัยมาช่วย
ไม่คิดเลยว่าแค่ตบกับเตะ

ในหนึ่งอ้างว่าแค่ตบกับเตะไปอย่างละทีเองนะ
แค่ตบกับเตะมีคนบอกคนล้มอย่าข้าม

คือแต่แหมแรงของผู้ชายอะ

เห็นก็เห็นอยู่นะว่าตบจนเขาล้มจนหัวแบบหน้าฟาดพื้น

ตาเขียวช้ำหน้าตาบวมปูดหมดนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณหมอจะบอกเองว่า
มันแค่ตบกับเตะอย่างละทีจริงหรือเปล่า
ฟังในหนึ่งนะฮะ ชู้สาวหรือคือเราหึงนะ ไม่ได้หึงคือแบบกะว่าจะตกลงกัน อ๋อ ตกลงจะเลิกกันหรือไง ถ้ากลับประมาณว่ามาคุยกันนะจะเลิกกันแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไง แล้วเราทำอะไรเขาบ้างอะ ตบไปทีนึงแล้ว
อ๋อ จะเตะเขาตรงนี้ทีเดียวแล้วหัวฟาดแล้วเขากินน้ำแล้วก็ช็อกเลย เตะเตะตรงไหน ชายโครงไงนะแล้วหัวฟาดพื้นเหรอ ไม่ อ่า ผมตบแล้วหัวฟาดพื้น อ๋อ
ว่าไปเรื่องหึงหวงพวกนี้เนี่ย

จุดเกิดเหตุเป็นห้องแถวนะครับในพื้นที่ตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
หน้าห้องของผู้ที่เสียชีวิตกับในหนึ่งคนก่อเหตุ
ประตูหน้าห้องถูกปิดล็อกนะฮะมีจักรยานยนต์ของคนก่อเหตุเนี่ยจอดอยู่

แล้วยังมีรอยคล้ายกับเลือดนี่แห้งกรังอยู่แถวหน้าห้องด้วย เพื่อนข้างห้องบอกว่า
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ เห็นทั้งคู่เริ่มมีปัญหากันในหนึ่งฝ่ายชายเนี่ย
พยายามจะไปแย่งโทรศัพท์ของแฟนสาวมาดู
ตั้งแต่หน้าห้องแล้วนะ ก่อนจะลากอ้อมแฟนสาวเข้าไปในห้อง
ตอนนั้นก็เห็นว่าเออสงสัยเป็นเรื่องผัวเมีย จึงไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่ง
มารู้อีกทีก็คือฝ่ายชายเนี่ยคือมาไล่เคาะห้องพักคนอื่นเนี่ย
เพื่อขอความช่วยเหลือบอกให้ไปช่วยดูแฟนสาวเขาหน่อย
พอวิ่งไปดูเนี่ยพบว่าสภาพฝ่ายหญิงแบบโอ้โหหน้าบวมเขียวช้ำตัวบวม
เหมือนคนถูกซ้อมอย่างหนักอะคุณรัชพรค่ะไม่ใช่แค่แบบตบทีเดียวเตะทีเดียว
เหมือนที่ฝ่ายชายบอกค่ะแบบถูกซ้อมแบบเหมือนซ้อมจนน่วมแล้วอะ
สาเหตุเนี่ยมันคือไม่มีใครรู้หรอกมันเกิดอะไรขึ้น แต่เท่าที่เห็นตั้งแต่คู่นี้เขามาอยู่แถวนี้
ฝ่ายหญิงก็อยู่ในห้องตลอดนะ ไม่เคยเห็นออกไปหาใครหรือว่ามีใครมาหา
ออกมาปุ๊บก็แฟนผมก็ได้ยินเสียง เหมือนเหมือนมีแบบ เสียงตึงตังตึงตังเหมือน ทะเลาะกัน
แล้วเขาก็มาขอความช่วยเหลือจากห้องนู้น ว่าเขาบอกว่า ช่วยช่วยหน่อยครับเพราะว่า ไอ้แฟนผมหมดสติ
เขาบอกอย่างนี้นะโอ้หน้าเขียวตาเขียวหมดเลยนะ
แล้วจากคนตัวเล็กตรงตัวนี่บวมหมดเลย
แล้วมือมือไม้นี่คือเป็นสีม่วงหมดแล้ว
มีห้องห้องนู้นมาช่วยมาช่วยดูเขาก็ไปจับดูบอกว่าตัวเย็นหมดแล้วนะ

วันนี้พ่อแล้วก็พี่สาวของน้องอ้อมนะฮะ
ที่เสียชีวิตไปติดต่อเรื่องการรับศพไปบำเพ็ญกุศลนะฮะ
เมื่อวานส่งมาชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
คุณพ่อของอ้อมบอกว่าโกรธมากแค้นในหนึ่งมาก
มาทำกับลูกสาวพ่อแบบนี้ได้ยังไง
สภาพนี่คือช้ำไปทั้งร่างนะฮะอืม
ช้ำยันอวัยวะภายใน
ระบุว่าถูกซ้อมอย่างหนัก
จากการโดนของแข็งซี่โครงหักหลายซี่
ถึงขั้นหักแบบทิ่มอวัยวะภายในจนพังเสียหายทั้งหมด
พ่อบอกสงสารลูกเหลือเกิน
ผลชนะสูตรเนี่ยถึงขั้นมีเลือดออกในช่องท้อง
ตับฉีกปอดฉีก
ศีรษะแตกหูกับตาเนี่ยช้ำในแบบเลือดคั่ง
ผมดูแล้วโอ้โห

ที่หัวตรงนี้เป็นรู
ตรงนี้ช้ำแล้วหูแหว่ง
หูแหว่งแล้วก็ลำคอเนี่ยช้ำหมดเลย
แขนสองข้างช้ำหมดเลย อืม
แล้วก็เอามาทางล่างก็คือ
ซี่โครงด้านนี้หัก

ข้างหลังแปดอืมข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้หก ข้างนี้เจ็ดหรืออะไรนี่แหละแล้วตับตับแตกปอดฉีก
โอ้เขาโหดมากตรงนี้ อืม

ผมก็อยากผมเห็นตัวจริงผมเอาแล้วครับ
ผลชนะสูตรทางนิติวิทยาศาสตร์

ฟุบ หน้ากระแทกพื้นมีรอยเจาะที่หน้าผาก
แล้วก็เลยเตะชายโครงไปอีกทีนึง
แต่พ่อบอกผลชนะสูตรมันออกมามันไม่ใช่เลยนะฮะ
ส่วนประเด็นที่ในหนึ่งกล่าวหาว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
แอบมีผู้ชายคนอื่นเลยทะเลาะกัน
ครอบครัวของน้องอ้อมบอกไม่เชื่อนะครับ
เพราะช่วงเวลาที่คบหากับในหนึ่ง

ไม่เคยมีแบบโอ้โหละหองระแหงไม่อยากอยู่ด้วยเลยไม่มีเลย
โพสต์ล่าสุดก็คือช่วงเย็นเมื่อวานนี้

นี่ฮะ นี่ อ้อมนี่โพสต์เอาไว้นะครับ
บอกนี่กับข้าวมื้อเย็นซึ่งกินกับนายหนึ่ง
แคปชั่นก็น่ารักเลย
บอกเลิกงานมาเจอแบบนี้หายเหนื่อยเลย
เมื่อสองวันก่อนอ้อมก็เพิ่งโพสต์รูปไปทำบุญกับหนึ่ง

แล้วมันจะเหมือนกับคนที่ไม่รักกัน
นอกใจกันมีคนอื่นมีผู้ชายอื่น
คิดจะตีจากมันจะเป็นไปได้ยังไง
ครอบครัวบอกไม่เชื่อนะฮะเหตุผลที่ในหนึ่งอ้าง
ไม่ค่อยลงรูปแฟนสาวด้วยซ้ำ
ฝ่ายอ้อมนี่ลงตลอดเห็นไหม
หนึ่งนี่ไม่มีเลยนะฮะเหมือนไม่อยากเปิดเผยให้รู้ว่าเออมีแฟนแล้วหรือยังไง
ทางคดีตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาในหนึ่งนะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ตอนนี้ก็นำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดชนบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าครอบครัวถ้าเขาติดใจว่าข้อหามันน้อยไปก็ต้องไปบอกกับตำรวจเพิ่มเติมอะ